มีการเมืองนะคะตอนนี้ประเด็นการเมืองที่ถูกพูดถึงหนักที่สุดคงหนีไม่พ้น
เรื่องของ กฎ เรื่องกฎกระทรวงที่ว่าอนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดิน
หรือว่าเอาง่ายต่างชาติสามารถเข้ามาซื้อขายที่ดินในไทยได้
เรื่องนี้คือคนติดแฮชแท็กขายชาติกันเลยทีเดียวนะคะ
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเพราะว่ามันมีการอนุมัติในแง่ของหลักการ
คนก็เลยรอดูว่าหลังคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาร่างนี้แล้วเนี่ย
มันจะมีการแก้ไขหรือเพิ่มเติมกฎเกณฑ์อะไรให้มากขึ้นให้มันครอบคลุมไหม
เพราะว่าตอนนี้สังคมเสียงแตกเป็นสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งบอกนี่คือการขายชาติ
อีกฝ่ายหนึ่งบอกใครบอกล่ะนี่คือการพัฒนาความเจริญในประเทศต่างหาก
ลองไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ
ในที่สุดพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ยอมเปิดปากตอบคำถามกรณีให้ต่างชาติซื้อที่ดินบนแผ่นดินไทยได้
หลังจากสวมบทเตมีใบ้มาหลายวัน
แล้วก็ต้องรับความเห็นอีกอะไรอีกอะเนาะเพราะฉะนั้นมีอะไรจะปรับเปลี่ยนแปลงก็ได้ ไม่มีอะเขาก็พูดไปแล้ว เขาชี้แจงได้หมดอะนะ ฟังกันบ้าง แต่คำตอบของลุงตู่ก็ยังไม่ใช่คำตอบที่ประชาชนต้องการจะรู้
เพราะไม่ชัดเจนไม่มีรายละเอียดอะไรเลย
เรื่องการขายที่ดินให้ต่างชาติไม่ใช่เรื่องใหม่
กำเนิดเริ่มมาตั้งแต่สมัยนาชาติ
พลเอกชาติชายชุนฮวันอดีตนายกรัฐมนตรี
ที่ต้องการจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า
แต่มาเริ่มจริงจังในสมัยทักษิณชินวัฒน์
ที่ออกกฎหมายให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้
โดยมีเงื่อนไขว่าต้องเอาเงินมาลงทุนไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาท

ทำให้เวลานั้นรัฐบาลทักษิณถูกโจมตีอย่างหนัก
ถึงขั้นมีการปลุกม็อบออกมาต่อต้านและประนาม
ว่าเป็นการขายชาติขายแผ่นดิน
พอมาถึงรัฐบาลลุงตู่เสียงต่อต้านก็ยังคงมีอยู่
แต่กลายเป็นว่าเสียงต่อต้านเหล่านั้นกลับไม่ใช่เสียงของกลุ่มที่เคยปลุกม็อบไล่ทักษิณ
และกลุ่มคนที่เคยไล่ทักษิณหายไปไหนกันหมด
ในเมื่อรัฐบาลลุงตู่ก็จะขายแผ่นดินให้ต่างชาติเหมือนกัน
การที่คอรมออนุมัติว่าให้ต่างชาติมาซื้อที่ดินในประเทศไทยได้เนี่ย

นะครับก็เห็นได้เลยว่าหนึ่งไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจริงนะครับ
สองก็คือกลับทำให้ราคา อสังหาริมทรัพย์ในประเทศเนี่ยสูงเกิน
จนกระทั่งคนฮ่องกงเองไม่สามารถที่จะมีที่อยู่ที่เหมาะสมได้

แล้วก็จะเหลื่อมล้ำยิ่งกว่าที่ฮ่องกงประสบเจออีก

แต่ในเสียงต้านก็มีเสียงหนุนเช่นกัน
เพราะเชื่อว่าจะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นมาได้
หลังถูกพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานมาหนักตลอดสามปี
จนทำให้รัฐบาลต้องกู้เงินมาช่วยเหลือประชาชน
จนวงเงินกู้ทะลุเพดาน
จึงจำเป็นต้องหาเงินมาโปะอย่างเร่งด่วน
อย่างไรก็ตามการขายที่ดินให้กับนักลงทุนต่างชาติ
ไม่เป็นปัญหาใหญ่ขนาดนี้เลย
ถ้ารัฐบาลชี้แจงให้ประชาชนทราบถึงเหตุและผล
ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและทำไมต้องทำเช่นนี้
แต่ผู้นำรัฐบาลกลับเลือกที่จะไม่ชี้แจงไม่ตอบคำถาม
ทั้งที่ครั้งหนึ่งก็เคยขู่รัฐบาลก่อนหน้า
ว่าห้ามขายที่ให้กับต่างชาติ
แต่พอตัวเองมาเป็นรัฐบาลสุดท้ายก็ทำแบบเดียวกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน